วันนี้ทันทีที่ผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับรถเบลลี่ออกมา
โอ้โหโซเชียลมีเดียร้อนฉ่าครับวิพากษ์วิจารณ์กัน
เนี่ยครับเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมนะครับ
มาดูความคืบหน้าครับกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
รถเบลลี่เนี่ยแซงซ้ายชนปาเจโร่ชนรถดับเพลิง
แล้วก็เกิดความเสียหายอย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบข่าวไปแล้ว
ในรถเบลลี่เนี่ยเจอขวดไวน์ใช่ไหมครับแต่คนขับไม่ได้เป่านะเวลานั้นบอกเจ็บหน้าอกเป่าไม่ไหว นะครับ
มีความพยายามจะขึ้นรถแท็กซี่ไปแล้วก็จนในที่สุดไปที่โรงพักนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะครับช่วงเที่ยงคืนครึ่งถึงตีหนึ่งนะครับ
คนขับรถเก่งก็ไปที่สอนอทางด่วนหนึ่งตอนตีสองครึ่งใช่ไหม
แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับตอนตีสี่ครึ่งตรวจเลือดเนี่ยตอนประมาณตีห้าครึ่งฮะ
ล่าสุดมีรายงานว่าโรงพยาบาลตำรวจแจ้งผลตรวจเลือดคนขับรถเบลลี่แล้ว
อยู่ที่ประมาณสิบกว่ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ
ซึ่งไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดกฎหมายกำหนดเท่าไหร่ครับ
เราดูข่าวทุกวัน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แต่ที่เกิดกระแสและเกิดการตั้งคำถามก็คือถ้าตรวจในที่เกิดเหตุทันทีนะ
ผลมันจะเท่านี้ไหมนะฮะ ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนระบุ
ตามหลักวิชาการ ตับจะขับแอลกอฮอล์ออกจากร่างกายเฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ต่อชั่วโมงครับ
นั่นคือหากปล่อยไว้นานปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดจะลดลงเรื่อยๆ
ส่วนใหญ่หนึ่งชั่วโมงจะหายไป สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
หากคำนวณกรอบเวลาตั้งแต่เกิดเหตุผ่านไปห้าชั่วโมง
อาจจะลดลงเกือบหนึ่งร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ตำรวจควรสอบสวนเพื่อสั่งฟ้องครับ

โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์

จุดของเหตุผ่านไปแล้วเครื่องเป่ามันก็มี
ประสิทธิภาพเทียบเท่ากับการเจาะเลือดนะฮะ
ไม่ควรอ้างว่าการเจาะเลือดมีมาตรฐานกว่า
ควรจะเดินหน้าต่อในการฟ้อง

ใช้กระบวนการในการพิสูจน์ชั้นศาลนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ทางด้านพิษวิทยาหรือแพทย์ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์

สำหรับประเด็นนะครับนะฮะที่จะให้ฟ้องนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญเป็นพยานเนี่ยล่าสุดนะครับคุณหมอสมิทศรีสน
นะครับนายกสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทยโพสต์เฟซบุ๊ก
แสดงความจำนงพร้อมช่วยคำนวณปริมาณแอลกอฮอล์ครับ
คุณผู้ชมครับดีฮะให้เป็นคดีตัวอย่าง
อธิบายว่าเมื่อแอลกอฮอล์ในเลือดนะเวลาที่ตรวจใช้ไม่ได้
ย้ำว่าต้องส่งให้แพทย์นิติเวศคำนวณแอลกอฮอล์ในเวลาเกิดเหตุครับ
ที่ผ่านมาตำรวจไทยไม่ค่อยส่งผลให้แพทย์คำนวณแอลกอฮอล์
ย้อนกลับทั้งที่ต่างประเทศหรือบริษัทประกันในประเทศไทย
เขาทำกันเป็นปกติครับคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดกองบัญชาการตำรวจนครบาลแถลงชี้แจงบอกว่า
คดีอุบัติเหตุนี้นะครับตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ทรัพย์สินเสียหาย

เนื่องจากไม่ยอมเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ตั้งแต่ขณะเกิดเหตุ
นอกจากนี้ยังสั่งตั้งกรรมการสอบข้อที่จริงนะครับ
กรณีที่ไม่ยอมเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ว่าเจ้าหน้าที่คนไหนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่
คาดว่าสรุปผลได้ภายในสิบห้าวัน
สำหรับคดีนี้พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกโฆษก
นะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะกำกับงานด้านการจราจร
จะไปกำกับดูแลด้วยตัวเองครับเพื่อให้เกิดความโปร่งใส